คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามประเด็นที่คุณพิธากำลังถูกตรวจสอบอยู่
วันนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นหลักฐานเพิ่มให้กับกรกต.
ในการให้ตรวจสอบเพราะว่าคุณเรืองไกรปูดข่าวนี้ออกมา
บอกว่าสรุปแล้วคุณพิธาขายหุ้นไปแล้ว
พอปูดข่าวเรื่องนี้ออกมาก็บอกว่า
แต่คุณพิทายังไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนเลยนะ

หรือว่ายังคงถือครองอยู่หรือว่าโอนไปก็เท่านั้นเอง
ดังนั้นอยากให้คุณพิธาออกมาพูดถึงเรื่องนี้
ว่าตกลงขายไปหรือยัง

คุณพิธาไปประชุมร่วมกับแปดพักจัดตั้งรัฐบาล
แต่คุณพิธาแปลกคือไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

สงสัยจะเป็นเพราะคุณพิธาโพสต์เฟซบุ๊กไว้
เมื่อชั่วโมงกว่าคุณเกือบสองชั่วโมงแล้วนะ

ที่ผมถือครองแทนทายาทอื่น

ตั้งแต่เป็นสอสอสมัยอนาคตใหม่
ผมได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
ในเรื่องนี้อย่างเปิดเผยด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกประการ
ตั้งแต่บอกเลิกสัญญาเจ็ดมีนาคมปีห้าศูนย์

แล้วก็ช่วงท้ายบอกว่าด้วยข้อพิรุธหลายประการที่เกิดขึ้น
ทำให้ผมตัดสินใจหาบรือทายาทจนได้ข้อสรุปว่า
ให้แก่ทายาทอื่นไปโดยสิ้นเชิงแล้ว
เพื่อป้องกันปัญหานี่คือสิ่งที่คุณพิธาโพสต์ไว้
ทีนี้นักข่าวก็อยากจะถามจากปากคุณพิธาตกลงแล้วที่คุณพิธาโพสต์
รวมถึงที่คนเรืองไกรเขาปูดเรื่องนี้ออกมา
ว่าคุณพิธาขายไปขายไปให้กับทายาท
ท้ายสุดคุณพิธาให้สื่อสัมภาษณ์
บอกสามคำถามนะครับคุณสื่อคุณสื่อมวลชนนะนะ
สื่อมวลชนจ้องประเด็นนี้ก่อนเลยนะฮะไปฟังเสียงคุณพิธาตอบหน่อยนะครับ
ไม่ใช่ขายแต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว

ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมาย

ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของเขา
หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาท

ไม่ใช่การขายโอนหุ้นให้กับทายาทไปเรียบร้อยแล้ว
สรุปเป็นการโอนนะคะโอนหุ้น
แต่ยังไงก็ต้องผ่านเรื่องกระบวนการตรวจสอบ
ถ้ามีการโอนอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องรอคุณพิธาเคลื่อนไหวอีกนะครับ

เรื่องเกี่ยวกับควันหลงงานพรายพาเลส

คุณพิธาใส่เสื้อสีสันสดใส
คุณผู้ชมฮะมีข้อมูลออกมาจากเวทีการประชุมแปดพักวันนี้
บอกว่าคุณพิธาได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมนะ
หอกล้อเรื่องเกี่ยวกับเสื้อเนี่ยนะครับ
คุณพิทายอมรับแล้วว่าเสื้อตัวดังกล่าวเป็นเสื้อของผู้หญิงจริง

แต่มาเอาลองมาลองกับผมแล้วมันรอบอกพอดี

ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นที่ฮือฮาน่าสนใจจากสื่อมากขนาดนี้
เพราะหลายคนก็บอกคุณพิทาใส่เสื้อผู้หญิงหรือเปล่า

เพราะวันนั้นในงานคนก็เลยไปตามหากันใหญ่เลย
เสื้อนี้ยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่แหละ
แบรนด์ดังนะแบรนด์ที่เขาเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ
ผมว่าเดี๋ยวอาจจะมีการก๊อปมาขาย
มีคนตัดแต่งหน้าใส่ผมยาวให้คุณพิธาด้วย
ภาพนี้นะ เอฟ ซี คุณพิธาเอามาแต่ง

จริง แล้วคุณรู้ไหมว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยนะ
เห็นปุ๊บทำไมคล้ายอดีตภรรยา
กลายเป็นเรื่องที่เอามาแซวกันนะฮะ
ก็สองประเด็นสำคัญการโอนหุ้นสื่อไอทีวี

กับเรื่องเมื่อกี้ที่มีการแซวกันเรื่องเสื้อนะครับ